คุณผู้ชมเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ
เป็นคดีสลดแล้วก็สะเทือนขวัญกรณีที่แม่ถูกฆ่า

คือเมื่อวานเรานำเสนอข่าวมันก็มีกระแสออกมาว่า
สุดท้ายแล้วคนที่ฆ่าแม่คือใครกันแน่

ในโลกโซเชียลก็มีการเอาหลักฐานต่างออกมามากมาย
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจออกมาบอกแล้วนะคะว่าคนที่ฆ่าคือลูกชาย
คือน้องกายแต่ปมสาเหตุนี้ยังไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรกันแน่
ซึ่งคดีนี้ค่ะเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน

เพราะว่าต้องการที่จะคลายข้อสงสัยต่างที่โดนตั้งคำถามจากสังคม
ในโลกโซเชียลเนี่ยก็มีบอกว่าไปดูกล้องวงจรปิดซิมีใครเข้าออกบ้านไหม
ไปดูซิสองคนที่มาพบศพแม่ในตู้เย็นเนี่ยเพื่อนของแม่เนี่ย
คือก่อนหน้านี้เขาเขาทำอะไรอยู่แล้วเข้ามาที่บ้านก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด
เชื่อได้ว่านายศิระสมเดชหรือว่ากายคนที่เป็นลูกชายเนี่ย
เป็นคนลงมือฆ่าแม่คือนางสาวยุรีเถาวัน
เพราะว่าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะคือตำรวจก็ไล่ดูภาพ
กล้องวงจรปิดวันเสาร์ถึงวันจันทร์

มีแม่กับลูกสองคนแค่นั้นที่อยู่ในบ้าน
ถูกต้องแล้วบ้านหลังนี้เข้าออกได้ทางเดียวเท่านั้น
ทีนี้พอไปตรวจสอบไล่มา
มาเห็นช่วงกลางวันของวันที่ ยี่สิบห้า
ก็คือเป็นตอนที่เพื่อนของคุณแม่ไปตามหาที่บ้าน
ที่บอกว่าช่วงบ่ายไปตามหาแล้วก็มีปากเสียงกันกับน้องกาย
นี่ค่ะเป็นหลักฐานที่ได้เห็นชัดเลย

ใช่แล้วทีนี้มันก็ไปสอดคล้องกับคนข้างบ้าน

บอกว่าช่วงประมาณสี่ทุ่มของวัน วันอาทิตย์เนี่ย วันอาทิตย์
ได้ยินเสียงเหมือนเสียงตอกเสียงสับ
ทีนี้จุดในการใช้หั่นศพค่ะคุณผู้ชม
ก็คือห้องน้ำชั้นสองของบ้าน
ตำรวจเขาไปเอาสารเรืองแสง
มาตรวจสอบว่ามันมีคราบเลือดอยู่ไหม
ปรากฏว่าพอเอาสารเรืองแสงไปตรวจสอบ
ก็ปรากฏว่ามีคราบเลือดอยู่จำนวนมาก
ส่วนข้อสงสัยที่บอกว่า
ใครทำให้กายตาย
ตำรวจที่อยู่ในขณะที่เกิดเหตุเนี่ย

บอกว่ากายเป็นคนใช้อาวุธปืน
จ่อศีรษะแล้วยิงตัวเอง
ฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
คือเวลาค่อนข้างเยอะครับตั้งแต่สองทุ่ม
จนถึงเกือบเกือบจะเที่ยงของอีกวันหนึ่งเนี่ยครับมันมัน
มันพอมีเวลากับเด็กที่อายุยี่สิบกว่าเขาก็ น่าจะได้ครับ

แสดงว่าเราก็มีพยานที่เป็นตำรวจก็เห็นว่าน้องฆ่าตัวตายเองไม่ได้มีใคร
เขาปืนจ่อจ่อศีรษะตัวเองอยู่ตรงบันได
ครับ ยังไม่พบประเด็นอื่นเลยตอนนี้ คนอื่นเกี่ยวข้องไหมคะ เพราะฉะนั้นสรุปได้ไหมคะว่าเราตัดประเด็นเรื่องของฆาตกรรมอำพรางหรือว่าการจัดฉากอื่นๆใด ตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับเรายังไม่เห็นพบผู้อื่นที่เข้ามาในบ้าน เออนะครับ
ที่ตำรวจสรุปออกมาแบบนี้นะครับ
เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมไล่เรียงจากเหตุการณ์ดู

นางสาวยุรีไปพบศพเพื่อนคนนั้นก็คือนุษย์
นุษย์เข้าไปในบ้านพร้อมกับพี่ชาย
แล้วก็ก่อนหน้านี้คือ เชิญหรือชวนตำรวจที่รู้จักเป็นนายดาบ
หนึ่งนายมาด้วยและนายดาบนั้นก็ชวนเพื่อนตำรวจมาอีกสองคน

นุษย์กับพี่ชายสามารถเข้าไปในบ้านได้
เพราะว่าตอนนั้นกายกดประตูรีโมทเพื่อจะขับรถออกมาพอดี
นุษย์กับพี่ชายเขาก็เลยรีบถลายตัว
แถตัวเข้าไปในบ้านแหละเข้าไปค้นหานางสาวยุรี
แล้วก็ที่ตำรวจบอกว่าเห็นว่ากายยิงตัวตาย

แต่มองเข้าไปเห็นกายยิงตัวตายอยู่ตรงบันไดบ้าน
ใช่เพราะว่าที่แรกมันก็มีการตั้งของสัยว่า
เรื่องถนัดซ้ายถนัดขวานะคะว่ากายถนัดซ้าย
แล้วทำไมกระสุนถึงทะลุจากขมับขวาไปซ้าย
ที่เป็นเพื่อนกายแชร์ตอนที่กายกำลังลอกการบ้าน

คือสรุปแล้วญาติบอกว่ากายใช้มือได้ทั้งสองข้าง

ซ้ายและมือขวาก็ประจวบกับที่ครูสอนพิเศษ

ก็ซ้ายขวาใช้ได้เขียนได้นะครับ
ค่ะทีนี้ครูสอนพิเศษให้กับน้องกายเนี่ยเขาก็บอกนะ

คุณครูเขาสอนพิเศษให้กับกายมาตลอดสี่ปี
บอกว่าช่วงหลังเที่ยงคืนวันอาทิตย์เนี่ย
กายโทรมามาปรับทุกข์กับคุณครู

ผมมีปัญหาผมหาทางออกไม่ได้
คือเท่าที่ฟังเนี่ยเหมือนกับเป็นการติดหนี้ในเกม

จนถึงขั้นลงมือทำร้ายแม่จนเสียชีวิตหรือเปล่า

น้องกายบอกว่าก็เคยทะเลาะกับแม่รุนแรง
ถึงขั้นไปลากท่อนเหล็กจะทุบตีแม่มาแล้ว

เรื่องของการประกอบพิธีทางศาสนา
ญาติของนางสาวยุรีก็ได้นำศพของนางสาวยุรีเนี่ย
กลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบ้านไร่
อำเภอศรีสำโรงตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วก็มีการสวดศพคืนแรกแล้ว
ส่วนลูกพี่ลูกน้องของนางสาวยุรี

เพราะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัว
ญาติก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าหลานชายจะเป็นคนลงมือฆ่าแม่
จะขอรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อีก สามสิบ วัน
ถ้าเกิดผลออกมาเป็นอย่างไรก็พร้อมที่จะยอมรับ
ส่วนแม่ของนางสาวยุรีคือนางประยงถาวัน ก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเนี่ยค่ะคือคุณแม่ของนางสาวยุรีแล้วบอกด้วยบอกว่าจะบำเพ็ญกุศลศพลูกสาวเจ็ดวันก่อนที่จะมีการ
ศพในวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน ส่วนศพของนายศิระหรือว่าน้องกาย ทางญาติฝั่งพ่อ
จะเดินทางมารับศพโดยจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดย่านดอนเมืองนะคะ